ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่มีเหตุการณ์ตำรวจไปล่อซื้อยาบ้าจากแก๊งค้ายาบ้าที่ศรีสะเกดที่บ้านพักหลังหนึ่ง
แล้วสายของตำรวจก็ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะฮะแก๊งนี้มันไหวตัวทันก็ยิงใส่สี่นัด
ล่าสุดทางคุณป้าเจ้าของบ้านบอกว่าโอ้โห ขอความเป็นธรรมหน่อยเถอะ
บ้านป้าเนี่ยไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย นี่ฮะพังเสียหายหมด อืม โอ้โห
แล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบป้าใครจะช่วยซ่อมให้ ถูกต้องถูกงัดประตงประตู
ไม้เม้ยเนี่ยฮะ ค่ะ แล้วที่ถูกจับไปเนี่ยตามภาพเนี่ยนั่นคือหลานชายป้า
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ คือไอ้แก๊งค้ายาบ้าอยู่ดีมันมากินเหล้าด้วย
แล้วมันก็เอาเรื่องมาหา นี่ฮะบ้านหลังนี้ครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ถ้าท่านยังจำได้เนี่ยนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คืนวันที่มีการล่อซื้อยาเสพติดกัน นะฮะ นี่เป็นช่วงที่ สายของตำรวจเนี่ยถูกยิงสาหัสไปแล้ว นะฮะ
คือเขาล่อซื้อ บอกว่าจะซื้อเนี่ยแล้วก็เอาเงินมาจ่ายกันตรงเนี้ย
มารับของตรงหน้าบ้านหลังนี้ พอจะรับของแล้วเรียกตำรวจมา
เพราะว่าสายลับจะไปรับของ คนร้ายไหวตัวทันยิงใส่สายลับนี่ฮะ
โดนไปสี่นัดบาดเจ็บสาหัสค่ะนะครับก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะเข้าไปในบ้านหลังนั้นนะครับ
แล้วก็เรียกคนที่อยู่ในบ้านให้ออกมา มีอยู่เจ็ดคนนั่งกินเหล้ากันอยู่
ห้าคนหนีไปนะคือแก๊งค้ายาเสพติดอีกสองคนออกมามอบตัว
ซึ่งคุณป้าเจ้าของบ้านบอกว่าหลานชายป้าไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย
แถมบ้านป้าก็พังค่ะอ่าเดี๋ยวดูภาพตอนกลางวันอีกทีนึงนะครับ
ทุกผู้ชมครับบ้านของคุณป้านะฮะนางกลมคำแอ่งอายุหกสิบสี่ปี
บ้านหลังนี้ครับ เลขที่สิบเก้าบ้านเหล่านนตูมหมู่สิบสามตำบลทุ่ม
อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ย
หลานชายของคุณป้าเนี่ยถูกจับไปข้อหาคือเสพยาเสพติด
อีกคนนึงที่ถูกจับด้วยกันเป็นเพื่อนของลูกชายนะชื่อนัท
คนร้ายที่มาส่งยาบ้าให้กับสายลับเนี่ย
เจ้าของบ้านนะฮะก็คือนางกลมเนี่ยยืนยันว่าไม่รู้จักมาก่อน
นี่คือ เพื่อนของลูกชายกับหลานชาย ถูกจับไปป้าบอกไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนะครับ ค่ะ
คือมี ญาติญาตินะเพื่อนบ้านต่างเนี่ยวันนี้ก็มาให้กำลังใจ นางกลมกันนะครับ
มาให้กำลังใจเจ้าของบ้านแต่ว่าวันนี้เจ้าของบ้านไม่อยู่นะฮะ
เจ้าของบ้านไปเยี่ยมหลานที่ถูกจับนะครับ
แล้วก็มีน้องสาวนะฮะที่บ้านอยู่ใกล้กันเนี่ยวันนี้ก็เลยเนี่ยฮะ
เขาก็มารับแขกแทนนะครับมีคนนู้นคนนี้มาช่วยเหลือกันนะครับ
แล้วก็พาไปดูสภาพบ้านเรือนที่ถูกชายชะกัน
ที่บุกเข้ามางัดบ้านจนพังเสียหายก่อนที่ตำรวจเนี่ย
จะเข้ามาจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดแต่ว่าแก๊งนี้มันหนีไปก่อนนี่ฮะ
คือบ้านเนี่ยยังไม่ได้เก็บกวาดหรือว่าจัดแจงอะไรนะฮะ
หลังจากที่ถูกงัดเสียหายแล้วก็ถูกเข้ามาจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดนะครับ
เพราะว่าป้าแกต้องไปดูหลานที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
มีเพื่อนลูกชายคนหนึ่งก็ถูกจับไปด้วยนะครับ
คนที่เป็นน้องสาวของป้าเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าคืนวันเกิดเหตุนะครับ
ในนัทนะที่ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวไปกับเพื่อน ของ ในตายที่เป็นลูกของนางกลมเจ้าของบ้านเนี่ย
แต่ในตายเขาไปอยู่บ้านภรรยาที่อำเภออีกอำเภอหนึ่งนะฮะ
วันเกิดเหตุในตายเนี่ยกลับมาเยี่ยมแม่พอในนัทเขารู้ว่าเอาตายกลับมาเยี่ยมแม่นะครับ
ก็คือเจ้าของบ้านหลังเนี้ยในนัทก็เลยมากินเหล้าด้วย
นานจะเจอกันทีหลังจากกินเหล้ากันเสร็จในนัทบอกก็นอนหลับ
แล้วตำรวจก็บุกมาจับแก๊งค้ายาเสพติดนะแล้วก็มาจับในนัท กับหลานชายอีกคนหนึ่งไป
ซึ่งตอนนี้นะครับตำรวจบอกว่าพยานหลักฐานต่างเนี่ย
มันก็ชัดนั่นแหละนะครับเดี๋ยวกำลังขออนุมัติศาลออกหมายจับ
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่หนีกันไปคาดว่ามีห้าคนไม่ได้กินเหล้าอยู่แค่สองคนนะครับ
คาดว่ามีห้าคน และนายวิโรธ สุดโทอายุสามสิบเก้าปีเนี่ย
คาดว่าคือคนที่ใช้ปืนยิงสายลับตำรวจจนบาดเจ็บนะฮะ
ตอนนี้อาการของสายลับเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ยังต้องอยู่โรงพยาบาล
แต่คุณป้าบอกว่าโอ้โหบ้านเสียหายหลายอย่างใช่ค่ะ